คนที่เคยร่วมงานกับเธออย่างพี่ไทยเอกพันธ์

พี่ไทยเนี่ยบอกว่าแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

ว่าต้องผ่านเรื่องราวต่างไปได้อย่างแน่นอน
ส่วนที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ค่ะพี่ไทยบอกว่า
พี่ก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่พี่พูดไม่ได้จริง

ขอให้เป็นเรื่องระหว่างสองบุคคลก็แล้วกันค่ะ
ให้กำลังใจครับให้กำลังใจมากเลยนะครับ
เพราะว่าน้องเขาก็เสียสละนะครับ
ลงทุนตัวเองลงมาเสียสละเพื่อสังคม
เสียสละเพื่อสตรีกับคนที่ถูกย่ำยี
แต่น้องบุ๋มนี่เขาลงมายื่นมือปกป้องเนี่ย
ผมคิดว่าน้อยคนมากนะครับที่จะทำแบบเขาได้นะครับ

ก็ขอให้สิ่งที่มันที่น้องอยากจะได้หรืออยากจะทำอะไร
ให้เกิดเป็นประโยชน์กับแผ่นดิน

โดยเฉพาะสุภาพสตรีก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับ
ข่าวนี้มันผมคิดว่ามันเป็นบุคคลนะครับ
มันเป็นบุคคลเราก็ไม่ได้ไปอะไรกับเขามากมาย
เราก็ไม่รู้ว่าทางนู้นเขายังไง
แต่เรารู้ของเราแต่เราก็ไม่พูดดีกว่านะครับ

ก็เข้าใจพี่ไทยนะเป็นเรื่องของผู้หญิงจริง
เขาเป็นผู้ชายเองเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะไปยุ่งจริงนะคะ
แต่สังเกตได้ไหมว่าคนที่เขาเคยร่วมงานพี่บุ๋มเนี่ย

ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมพี่บุ๋มเองเวลาไปออกรายการแต่ละรายการ

แล้วการไปช่วยเหลือสังคมเนี่ยเขาไม่ได้ค่าตัวนะ

เพราะฉะนั้นเขาทำด้วยใจจริงนะคะ